นายกสายตรงหาพลตรีวิทยา

บอกให้ความยุติธรรมเต็มที่
ด้านไฮโซบอลยอมเข้าพบตำรวจแล้ว
ตามต่อถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา